ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันที่สองของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะคะ
เรามีมุมข้างเคียงที่ถือว่าเป็นสีสันและคนพูดถึงกันเยอะมากค่ะ
เรื่องของเหรียญรุ่นพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะคะนี่ค่ะมีเหรียญแบบนี้ด้วยค่ะ
นายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพักพลังประชารัฐสัมภาษณ์สื่อแล้วสื่อสะดุดตาว่า
เอ๊ะสร้อยทองเส้นเบอร์เรอเลยแล้วเหรียญนี่น่าคุ้น
คุ้น บอกว่าเป็น ห้อยพระหลวงพ่อองค์ไหนมา
แต่นายศิระบอกว่านี่คือเหรียญรุ่นพลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็มีรูปหน้าเลยนะคะ
รองนายกหัวหน้าพักพลังประชารัฐเนี่ยค่ะ

ทองน้ำหนักสองสลึงความยาวนิ้วหนึ่งสลักชื่อด้วยนะคะ
ก็เลยบอกว่านับถือลุงป้อมปกปักคุ้มครองพ้นภัยทุกเรื่อง
ใส่แล้วอุ่นใจนายศิราบอกแบบนี้จริง
ก็เราเรานับถือนะครับนับถือองค์นี้นะครับนับถือมากนะครับ
นับถือแล้วก็เราคิดว่า เราปกป้องคุ้มครองเราได้นะครับ
แล้วก็สมควรที่จะมาห้อยคอคนอย่างสสิระนะครับ
ครับ ครับ พี่โชว์กล้อง เอาไมค์ลงเอาไมค์ลง เอา
แล้วกัน อันนี้รุ่นบิ๊กป้อม เออฮะ รุ่นป่าอะไรครับ
คุ้มครองทำเองครับ
นี่ค่ะแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าสะกดผิดนะคะ

แต่คุณศิราก็บอกว่าทางร้านทองรีบทำไปหน่อยก็เลยสะกดผิด
แล้วก็ยังมีเหรียญรุ่นวัดป่ารอยต่อด้วย
เดี๋ยวจะแจ้งปวชสร้อยแจ้งแล้วเหรียญเพิ่งทำเดี๋ยวแจ้งต่อนะฮะ